ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตากกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวไปว่ามีควายหนีตายออกมาจากโรงฆ่าสัตว
คราวนี้เป็นวัวลักษณะคล้ายกับวัวชนค่ะ
ก็อาการค่อนข้างคลุ้มคลั่งเลยทีเดียวนะคะ
ชาวบ้านและตำรวจก็ต้องช่วยกันจับวัวหนุ่มที่กำลังคลุ้มคลั่ง
บริเวณชุมชนมุสลิมที่ถนนสายแม่สอดแม่ตาว
เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ลักษณะวัวเนี่ยเหมือนวัวชน
วิ่งหนีออกมาแล้วก็ไล่ขวิดประชาชนไปทั่วเลยนะคะมีคนบาดเจ็บหนึ่งคน
และวัวเองก็ยังคงไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนิ่งยังไล่ขวิดผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา
สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนระแวกนั้นนะคะเพราะบริเวณนั้นเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนคนก็อยู่กันเยอะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันใช้เชือกเนี่ยคล้องคอเจ้าวัวอย่างทุลักทุเล
กว่าจะสำเร็จใช้เวลาไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้เชือกมัดเท้ามันทั้งสี่ข้างแล้วก็ยกขึ้นรถกลับไปส่งคืนให้กับเจ้าของ
สอบสวนเบื้องต้นก็รู้มาว่าวัวตัวนี้เป็นวัวของนายอาชิตชาวพม่านะคะ โดยนายอาชิตบอกว่าจะนำวัวไปยังโรงเชือด
ตัวนี้เนี่ยดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีไปนายอาชิตก็ตามไม่ทันค่ะตำรวจก็เลยสั่งให้นำวัวออกจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็เรียกเจ้าของวัวไปเปรียบเทียบปรับ

ถ้าหากว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมีอาการสาหัสนะคะ
รวมถึงยังให้ชาวพม่าที่ชอบนำวัว

เอาวัวกลับไปขังในเคหสถานของตัวเองด้วย
เพราะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกค่ะ